มาว่ากันถึงเรื่องของการขึ้นรถไฟหน่อยนะครับ
ถ้าค่าโดยสารรถไฟนะครับหนึ่งร้อยห้าบาท
แต่ทีนี้มันมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า
มีผู้โดยสารรถไฟที่เขาขึ้นขบวนรถไฟ

ปรากฏว่าหนึ่งร้อยห้าบาทที่ถูกเรียกเก็บเงินเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าแบ่งเป็นค่าตัวโดยสารห้าบาท
อีกร้อยบาทเป็นค่าธรรมเนียมเนื่องจากขึ้นมาซื้อตัวบนรถ
ใครที่ยังไม่ทราบขอให้ทราบไว้นะครับ
โพสต์ตั้งคำถามเกี่ยวกับการเก็บค่าธรรมเนียมการซื้อตัวรถไฟบนรถที่สูงถึง หนึ่งร้อย บาท
โดยเล่าว่าตัวเองได้นั่งรถไฟชาญเมืองขบวนหนึ่งสามหนึ่งกรุงเทพชุมทางบ้านภาชี
อยู่ที่พระนครศรียุธยานะครับ
นั่งมาเมื่อแปดมกราคมนะครับขณะที่นั่งรถไปก็เจอน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ขึ้นมาจากสถานีบางซื่อจะไปลงรังสิตก็ใกล้นิดเดียวไม่กี่สถานีนะครับ
แต่น้องไม่ได้ซื้อตัวจากห้องจำหน่ายตัวโดยสารที่อยู่ข้างล่าง
เมื่อขึ้นมาบนรถนะครับพนักงานที่อยู่บนรถก็มาตรวจสอบตัว
ถามน้องว่าน้องจะไปลงที่ไหนน้องบอกว่าลงรังสิตค่ะ
เขาก็คิดเงินหนึ่งร้อยห้าบาทจากบางซื่อไปรังสิตหนึ่งร้อยห้าบาท
ค่าธรรมเนียมก็ปลาเข้าไปร้อยหนึ่ง ดูจากใบเสร็จนะคะ ใช่
ค่าโดยสารแค่ห้าบาทแต่ค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาท
หลังจากนั้นก็มีผู้โดยสารที่ถูกเก็บค่าธรรมเนียมแบบนี้อีกสามคน
โดยสองคนขึ้นจากบางซื่อไปลงบางเขน
ค่าตัวรถเนี่ยสองบาทคุณเขมสอนแต่ค่าธรรมเนียมสองร้อย
รวมเป็นสองร้อยสองบาท น้องเขาก็ทำหน้างงว่าทำไมแพงจัง
แล้วก็ให้เหตุผลไปว่าที่ต้องมาซื้อบนรถก็เพราะว่ามันใกล้เวลาที่รถจะออก
ก็เลยต้องมาซื้อบนรถแล้วเจ้าหน้าที่ที่สถานีที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ก็บอกว่าให้ไปซื้อบนรถเลยเขาก็เลยขึ้นมาซื้อตัวบนรถ
แต่พนักงานที่อยู่บนรถตอบกลับไปว่า
คุณต้องมารอรถไฟไม่ใช่รถไฟมารอคุณ
เขาก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กตั้งคำถาม
ว่าแล้วถ้าเป็นรถชานเมืองแล้วจอดทุกจุดล่ะ
อย่างจุดจอดอุรุพงศ์โรงพยาบาลรามากม๑๑กม๑๙
หลักหกแล้วที่จุดเหล่านี้เขาไม่มีห้องขายตัว
แล้วมีคนขึ้นจะให้พวกเขาทำยังไง
ต้องเสียค่าธรรมเนียมซื้อตัวบนรถทุกคนหรือยังไร
ถ้าอย่างนั้นรถไฟจะจอดทำไมก็ไม่ต้องจอดกันเลย
ไม่อย่างนั้นคนขึ้นมาเพราะว่าซื้อตัวข้างล่างไม่ได้

เขาก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าอยากจะประกาศ
ให้ทราบว่าเออมันมีแบบนี้ด้วย

ช่วยอนุเคราะห์ผู้ใช้รถไฟชาญเมืองบ้าง

ทีนี้เราก็ต้องไปตรวจสอบที่การรถไฟ

เรื่องของการเก็บค่าธรรมเนียมเวลาขึ้นรถไฟอยู่นะคะ
ใช่แล้วครับเพราะว่ามันมีจริง

เราสอบถามไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทย

เก็บค่าธรรมเนียมสำหรับการมาซื้อตัวบนรถ

จะเก็บคนละสองร้อยห้าสิบบาท

เก็บคนละหนึ่งร้อยบาท

สำหรับผู้ที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมซื้อตัวบนขบวนรถ
ก็คือยกเว้นสำหรับผู้โดยสารที่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นเด็ก
เป็นนักเรียนในเครื่องแบบไม่เกินชั้นมัธยมศึกษา
เป็นผู้โดยสารที่ขึ้นโดยสารจากที่หยุดรถ
ผู้โดยสารที่ขึ้นโดยสารจากที่หยุดรถ
ก็คือเขาหยุดรถในจุดที่ไม่มีสถานี
ที่หยุดรถป้ายหยุดรถบางป้ายเนี่ยไม่มีจุดขายตั๋วนะ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีตัวแทนเปิดจำหน่ายตัว

แล้วสถานีก็จะมีการแจ้งเหตุขัดข้องเกี่ยวกับการจำหน่ายตัวไม่ได้
อะไรพวกนี้อันนี้ก็ยกเว้นให้
แต่ทางรพทบอกว่ากรณีนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบรายละเอียดก่อน
ว่าคนที่ถูกโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียม

ว่าอยู่ในป้ายที่เขามีการขายตัวอยู่ที่ป้ายแล้วหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ข้างล่างมีจุดขายตัวแหละ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่ทันแล้วคุณขึ้นไปซื้อข้างบนเลย

นั่นน่ะสิก็ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมจริงถ้าซื้อที่ป้ายก็จบใช่
แล้วทำไมอีกคนนึงถึงเสียสองร้อยทั้งที่ขบวนเดียวกัน

เดี๋ยวรอความคืบหน้าเดี๋ยวเราไปตรวจสอบมาให้นะคะ